คุณผู้ชมเรื่องของความสวยความหล่อยังไม่หมดนะจ๊ะ
มาต่อกันที่กระแสคู่จิ้นมุกกับไม้กันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
ตอนนี้เนี่ยละครของทั้งคู่ใกล้จะลาจอแล้ว
แต่กระแสความฟินเนี่ยมันยังจิ้นมันยังไม่จบค่ะคุณผู้

ก่อนหน้านี้ประกบคู่กับหนุ่มเข้มหัสวีจำกันได้ไหม
กลายเป็นกระแสคู่จิ้นเข้มมุกดา
ซึ่งก็มีแฟนบางคนที่เขาแบบอินเกิน

จะให้จิ้นกับเข้มคนเดียว

ก็ช่วยซัพพอร์ตกันตั้งแต่ละครออน
แฟนคลับบ้านคู่เข้มหรือบ้านไหนก็ตามบ้าน
คือทุกคนช่วยกัน support ตลอด ว่าน้อยอกน้อยใจว่าไปคู่กับอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่มีเลยค่ะมุกเชื่อว่าแฟนคลับแฟนคลับแยกออก

จะไปคู่ไปคู่คนเดียวตลอดเวลาก็คงไม่ได้

ละครเปลี่ยนเรื่องไปเขาเล่นกับใครก็ประมาณ
แฟนก็มีหน้าที่อย่างเดียวคือฟินจิกหมอนกันไปจ้า